บอกเลยนะคะนี่จะพาไปเที่ยวคุณผู้ชม

ของพี่ไมค์พิรมพรค่ะ
ที่สำคัญเขาจัดมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ให้แฟนได้ฟังกันแบบอคลูสติกไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนจ้า ค่ะ

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะ
ก็จะมาเพลงเร็วที่ไหนได้มาซึ้งนี้เลยนะคะ

ร้านปลาร้าแลนด์ของพี่ไมค์พี่รมพร
ที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง
เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกเลยที่พี่ไมค์เนี่ยเขา
ชุดหม้อห้อมสบายจับไมค์ร้องเพลงค่ะ

ให้ลูกค้าที่มาที่ใช้บริการที่ร้านค่ะ

ดนตรีในสวนมนต์เพลงอ้ายไหม

ช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกราน
มันต้องแบบอบอวนไปด้วยความสุขไปเลยค่ะ

เพลงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพลงเก่งเพลงดังเลย

ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกราน
ตัวพี่ไมค์เองก็ไม่ได้ร้องเพลงออกคอนเสิร์ตมานานแล้ว

สบายฟังกันเพลินไปเลย
คิดว่าน่าจะสร้างความคื้นเคลงให้กับลูกค้าได้บ้างค่ะ
ประกอบกับนี่มีลูกค้ามาถามมากเลย

อยากจะฟังพี่ไมค์ร้องเพลงที่ร้าน

อ้าวก็จัดเลยแล้วกันวันสงการ
มีเวลาเตรียมตัวเนี่ยแค่สองวันเท่านั้นนะคะ

มีร้องไปหลงไปลืมไป
ก็อันไหนคือแบบจำได้ก็ร้องไปอย่างนี้ครับ

เป็นการสร้างความสุข
ให้กับทาง ท่านลูกค้านะครับ
ที่ทุกท่านให้ความเมตตามา
อุปการะคุณที่ร้านที่ปลาร้าแลนด์เรา

แล้วอยากไปอุดหนุนสินค้าปลาร้าแรนไปได้เลยนะ
กิจกรรมดนตรีในสวนมนต์เพลงไอ้ไม้ค่ะ
จะจัดไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน
คือเขาจัดต้อนรับสงการนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าช่วงนี้ถ้าใครผ่านนะไปที่อุดรธานี